มาถึงตรงนี้ผมว่าเราดูอะไรที่มันเบาสบายใจแต่มันได้ใจได้ความอิ่มกันดีกว่า
ที่จังหวัดเชียงใหม่เดี๋ยวจะพาไปดูของดีของเด็ดที่นั่นครับ
โอ้โห มาแบบนี้เลยเอาข้าวเหนียวมาเลย
ไส้อั่ว ไส้อั่วจ้าไส้อั่วร้อนๆเจ้า
ที่ร้านไส้อัวบ้านอิดฮะอยู่ที่บ้านดงป่าลันตำบลขี้เหล็ก
อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เจ้า
ร้านนี้จัดว่าเด็ดน่ากินน่ากินจริงครับเห็นแบบนี้แล้ว
แบบนี้นะข้าวเหนียวเถอะ
ไปถามเจ้าของร้านก่อนไหมน้องใบตอง ไปกินก่อนได้ไหม
ไม่ได้คุยกับเจ้าของร้านก่อนคุณอานันต์สิริภาคโพคินนะครับ

แล้วก็ช่วงนี้ฤดูการนี้ต้องกินให้ได้ก็คือ

โอ้หน้าเห็ดถอบแล้ว

เจ้าของร้านที่เนี่ยเขาสั่งเห็ดถอบสดจากป่าในอำเภออมก๋อย

ที่ขึ้นชื่อว่าเห็ดถอบเนี่ยกรอบ อร่อย
หวานมันอะเคี้ยวเข้าไปมันจะได้ความหวานมันกรึบเลย
ของดีทั้งนั้นเอามาใส่ในไส้อัวของเขา

ใช่ครับจริงนะก็คือทำขายทุกปีตามฤดูกาล
ฉันจำได้ร้านนี้เขาจะมีไส้อัวตามฤดูกาล
แล้วเห็ดถอบนี่มีทุกปีมาถึงแล้วช่วงนี้เหมาะมาก
ไม่ใช่ขายแค่ปีที่แล้วนะเขาขายมาห้าปีแล้ว

ถึงแม้ว่าปีนี้จะเจอพิษโรคโควิด สิบเก้า
แต่ลูกค้าเขาก็ไม่หายไปไหนนะเขาว่าอย่างนี้นะของเขาดีจริง
มาซื้อหน้าร้านกันเรียกได้ว่ามากันไม่ขาดสาย

ไลน์เนี่ยกำลังจะบอกว่าปังมาก

ไม่เชื่อไปลองฟังเสียงเจ้าของร้านเขายืนยันฮะ
ช่วงโควิดตัวนี้รู้สึกว่ายอดขายผ่านทางออนไลน์

ถ้าเทียบกับกลยุทธ์วิธีการที่เราปรับไปนี่นะฮะ
แทนที่เราจะได้รับผลกระทบมากตอนนี้ก็ถือว่า เรามาถูกทางเราใช้

เพราะว่าปรับตัวมาขายออนไลน์ด้วยไงคะในยุคแบบนี้เนาะ
หลายร้านก็มีการปรับตัวคุณคุณทำอะไรคะเนี่ย
ผมกำลังดูอยู่ว่าเนี่ยเขามีเพจเฟซบุ๊คหรือเปล่า
ไหน ซึ่งมี ไปเสิร์ชหาเลย เฟซบุ๊กไส้อั่วบ้านอิฐ
หรือเดี๋ยวนี้เขาใช้อะไรไลน์
ไอดีไลน์ผมแจกไอดีไลน์เลยไหม
คุณจะได้ไปเปิดวาร์ปดู ไม่เอาไอดีไลน์คุณนะคะ

คุณจะเจอทันทีบ้านอิด
เมื่อคุณมีไอดีแล้วคุณก็สามารถ
ฮัลโหล ค่ะสองถุง ขอบคุณค่ะ

ไม่โทรไปฝากทิ้งขยะสองถุงหน้าบ้าน
นึกว่าโทรไปสั่งไส้อัว
แต่คุณผู้ชมถ้าชอบก็โทรไปสั่งกันได้นะ

ศูนย์ หก สอง แปด เก้า สอง แปด ห้า ห้า เก้า ถูกต้องค่ะ